แบบจำลองโครงการจิน Wellbeing County ที่พักอาศัยรูปแบบใหม่เพื่อผู้สูงวัยและครอบครัว ที่บริษัทธนบุรี
ถูกออกแบบให้ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของผู้สูงวัย
ตอบโจทย์ความต้องการด้านที่อยู่อาศัย ที่สนับสนุนการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุของสังคมไทย ที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
การของผู้สูงอายุมีมากนะครับในอนาคตเนี่ยเนื่องจากว่าบุตรหลานเนี่ยไม่มีเวลาดูแล
แล้วไม่มีคนที่จะช่วยดูแลนะครับนั้นการดูแลผู้สูงอายุเนี่ย มันมีความยุ่งยาก
ซับซ้อนมากกว่าดูแลเด็กนั้นจะต้องได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญนะ
ที่จะ จัดเรื่องการออกกำลังกายเรื่องอาหารเรื่องการพักผ่อน ต่างๆนะครับ
ให้ครบวงจร เราจะมีการดูแลทั้งด้าน สุขภาพจิต สุขภาพกาย
แล้วก็ทางด้าน การเงินด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อที่จะให้เขา ที่มาพักเราเนี่ยมีความสบายใจ
ไม่ต้องกังวล เรื่องต่างๆ
จินเวลบีอิ้งเคาน์ตี้จะเริ่มก่อสร้างเฟสแรกช่วงไตรมาส สี่ ของปีนี้
มีทั้งหมด สาม ส่วน คืออาคารที่พักอาศัย
อาคารสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ
และคลับเฮาส์ใช้งบประมาณกว่า สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท
โดยวางกลยุทธ์การขายเจาะกลุ่มลูกค้าคนไทยร้อยละ
ส่วนอีกร้อยละยี่สิบเป็นชาวต่างชาติ
คาดว่าจะก่อสร้างโครงการนี้แล้วเสร็จพร้อมเข้าพักปลายปี สองพันห้
มีทั้งหมด๓ส่วนอีก๑๒๐เป็นชาวต่างชาติ